ไป ไปเตอร์ไปแอล
ไปเตอร์ไปแอวจังหวัดเมืองแป้
ไปแป้เหรอ ขึ้นเหนือไปกันที่เมืองแป้

ปาคุณผู้ชมเนี่ยไปฮับบุญกันตัว
ไปกันเลยที่วัดแช่ฟ้านาห้าง
อำเภอวังชิ้นจังหวัดแป้อ่า
ซึ่งในงานเนี่ยเปิ้ลก็มีการจัดพิธีบวงสวงองค์พระพิคเนตตัว

แม่นแล้วเจ้าโดยอาถั่วแระเนี่ยเขาบอกว่าเป็นบุญของตัวเองมากเลยนะ
ที่ได้รับหน้าที่ในการเป่าสังนี่คุณผู้ชมดูตามภาพเลย

เป่าสังเนี่ยก็เพื่อความเป็นสิริมงคลภายในพิธีนะคะ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยพลังศรัทธาจากชาวบ้านที่เดินทางมาร่วมพิธีเยอะแยะเลยคุณผู้ชมดูสิ
ใช่ค่ะและอาถั่วแระก็สร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านที่เดินทางมาร่วมงาน
เพราะคุณอาเนี่ยได้จุดทูปตัวเลขมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐโดยเฉพาะอีกด้วย
เอาค่ะมาดูเลขกันนะคะว่าเลขที่ได้คือเลขสี่เจ็ดห้าชัดเจ
เลยนะ ทูบมงคลแบบนี้เป็นแบบใหม่เนาะปกติเราเห็นเป็นแท่ง
อันนี้เป็นแบบว่า ใช่เดี๋ยวนี้เขามีแบบเป็นองค์พญา
นาคก็มีเหมือนกันพี่แจ๊ค ใช่ค่ะ หลากหลายรูปแบบ สี่เจ็ดห้า
แต่ใดก็คือจุดแล้วเลขขึ้นเหมือนกัน ส่วนทางด้านนักแสดงตลกค่ะ ใช่
เชษเชิญยิ้มคุณผู้ชมค่ะเดินทางไปนู่นไปหาพี่จุก
พี่จุกแล้วก็พี่จันทิมาสองคนนี้เอ๊ะไม่ใช่คนนี่นะ
เขาเป็นสองกุมารเทพคุณผู้ชมไปที่วัดสวนหลวง
จังหวัดสมุทรสงครามค่ะหลังจากที่เจ้าตัวตั้งจิตอธิษฐาน
ขอจุกกุมารเทพให้เจ้าภาพที่จ้างไปทำงานเนี่ย
เจ้าภาพจ้างมานานแล้วแต่เงินยังไม่จ่ายสักที
เอายังไงดีล่ะงานก็เสร็จไปแล้วนะคะเงินยังไม่ได้
ก็เลยอธิษฐานเสร็จอุ้ยพี่เชษขนลุกเลยคุณผู้ชม
อธิษฐานปุ๊บเจ้าภาพโทรติดต่อกลับมาบอกว่า

เจ้าตัวบอกโอ้โห มัน
ยิ่งกว่าแบบความเชื่อที่แบบว่ามันขนหัวลุกจริง
รีบเดินทางไปไหว้สองกุมารเทพที่วัดทันทีคุณผู้ชม
แล้วก็ไม่ลืมที่จะขอโชคล่ามาฝากเป็นแปลงรายการกระทึงแปรรัฐโดยเฉพาะเลย

เลขอะไรพี่แจ๊คดูสิสองเก้าสองนี่
แล้วพี่เชษบอกเลยว่าพลอยบอกว่ามาแล้วใช่ไหม
พี่เชษบอกว่าบังเอิญมากเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ

บ้านเลขที่หนึ่งเก้าสอง นี่ เนี่ย
สองเก้าสองหนึ่งเก้าสองเออลดลดเพิ่มเอาไปแล้วแต่ละกัน